คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปบ้านกอกซะหน่อยนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ไปตามเรื่องของคดีน้องชมพู่เพราะว่ามันก็ไม่คืบหน้าเลย
แต่คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนแรกที่เกิดเรื่องเนี่ยลุงพลที่เขาขึ้นไปสาบงสาบานกันที่วัดเนี่ยนะฮะ
ลุงพลมีการปักทูบแบบกลับหัว
แล้วคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนบอกให้ทำนี่คือหมอปลา แต่ล่าสุดหมอปลาออกมาบอกว่าจริง ๆ แล้วหมอปลาไม่ได้เป็นคนแนะนำแต่ที่ต้องให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะต้องการช่วยเหลือลุงพลเท่านั้น ใช่ ตอนนั้น
แล้วก็ฝั่งหนึ่งคือพ่อแม่ชมพู่เองก็ไม่ได้เอาหมอปลานะ

ตอนแรกหมอปลาบอกว่าจะไม่กลับไปเหยียบบ้านกอกแต่ล่าสุดไปนะครับ
หมอปลากับพระมหาภัยวันเดินทางไปที่บ้านกอกแต่คราวนี้ไม่ได้ไปหาลุงพลป้าแตนนะครับ
ไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่แล้วบอกว่ามาครั้งนี้
เพราะมาตามคำท้าเพราะบ้านนี้มีคนท้าผม
แล้วก็โชว์คลิปวิดีโอพ่อของน้องชมพู่ให้กับผู้สื่อข่าว

จากนั้นหมอปลากับภรรยาพร้อมกับพระมหาภัยวันพระนักเทศชื่อดัง
ก็เข้าไปพบกับพ่อแม่น้องชมพู่ก็เปิดบ้านให้เข้าไปนะครับ
หมอปลาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพ่อแม่น้องชมพู่นะ
แต่ที่ผ่านมาที่เดินทางมาบ้านกอกครั้งแรกเนี่ย
มีบุคคลบุคคลหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ย
ถ้าเก่งจริงต้องเรียกฟ้าเรียกดินได้ว่าอย่างนั้น

ก็เลยไปให้ความช่วยเหลือในฝั่งนั้น

เรื่องที่แม่กังวลว่าจะมีคนคลั่งศัยศาสตร์

คนแรกที่จะโดนหมอปลานั่นแหละนะฮะ
ไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะฮะ
กรรมตอนนั้นที่เขาคิดอะ กลับไปหาเขาเถอะแต่สำหรับผมอะถามว่า
มีเวรกรรมไหมผมคิด
ถ้าผมออกมาแล้ว ผมคงหมดเวรหมดกรรม พระเทศนะครับ
จองเวร ลึก อืม สาธุ เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ค่ะ แต่ว่าหนูกลัวคนบางคนที่เชื่อแล้วทำกับน้อง อืมคือคือ เออคือจริง ๆ ถ้า จริง ๆ ถ้าโยมพ่อกับโยมแม่

ต้องไปกังวลนะนะถ้าพูดตรงตรงอะ

ถ้ามันมีจริงเนี่ยพี่หมอปลาตายก่อนแล้ว

นะฮะหมอปลานั่งข้างพ่อกับแม่ชมพู่ด้วยนะครับ

ยังยอมรับกับพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยว่า

เพราะต้องการให้ความช่วยเหลือลุงพล
เสมือนกำลังไปเจอคนจมน้ำ

แต่ว่าต้องการช่วยก็เลยพูดแบบนั้นไปก่อนนะ

ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่หลวงปู่ริน

ก็มีการพาพ่อของน้องชมพู่

ซึ่งไม่ได้มีการตีรังพึ่งนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นเขตของป่า
ทำอะไรไม่ได้ก็พูดคุยกันไปหยอกล้อกันไปตามภาษานะซึ่งหมอปลายเองกับพ่อชมพู่เองรวมทั้งนักข่าวเองก็ไปดูพึ่งนะก็ถูกต่อยไปตามๆกันทุกคนก็โดนต่อยไปนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้หมอปลามีการเตรียมทำอาหาร
ถวายพระเพลที่บ้านพ่อแม่พ่อแม่กับน้องชมพู่ด้วยนะฮะ
โดยเมนูที่ท้าที่ทำกันนั้นก็คือ
เมนูคางคกขึ้นวอร์กับกิ้งก่าได้ทอง

ไม่รู้จะสื่อไปถึงใครอะไรนะฮะเอาไกล
นูชื่อเมนูดูประชดประชันมาก
ชดประชันเปลี่ยนกันไปมานะฮะ

ก็เลยเอามาให้ชมกัน ผมนึกว่าไอ้ฤดูการย้ายทีม
มันมีเฉพาะในฟุตบอลนะในฟุตบอลอาชีพนะ
ยิ้มอะไรกัน ในคดีนี้ก็มีเหมือนกันนะ
ครบหนึ่งปีแล้วนะเจ็ดพฤษภานี้ครบปีค่ะ ใช่ครับ